ลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ
บรรยากาศที่วัดทัพกระดานโอ้โหก็เลยคึกคักมาก
เป็นพิเศษไฮไลท์ของงานเนี่ยอยู่ที่เลขเด็ดค่ะ
บรรดาแฟนตอนนี้เริ่มทยอยไปขอเลขเด็ดกันแล้วนะคะ
มาทุกปีต้องให้เรื่องนี้เป็นอันดับแรกเลย

ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้พรสวรรค์จันเพล
ฉายานักร้องมหัศจรรย์

และตั้งใจเดินทางมาแก้บนหุ่นพุ่มพวง

นำไปเสี่ยงได้โชคกว่าสามแสนบาท

มางวดนี้ก็เลยเขย่าเซียมซีอีกรอบ

ห้าศูนย์สี่ อะไร เขาบอกว่าห้าศูนย์สี่นี่คืออะไรรู้ไหม
ปีพศเกิดของแม่พึ่ง
เหรออะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
อันนี้น่าสนใจนะคะก็ดูกันไว้นะ

สามีของแม่พึ่งบอกว่างานวันที่สิบสามเนี่ย

ก็จะมีคอนเสิร์ตทั้งวัดภาษีเอกมัยกรุงเทพ

แต่อยากให้จับตาในวันที่๑๓
คือครอบครัวเนี่ยจะมีการเสี่ยงเซียมซีเหมือนทุกปีใช่

หลายคนก็จะเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ
ส่วนใครจะมองว่าเลขเด็ดแม่พึ่ง

เพราะแฟนเพลงที่เริ่มใส่ศรัทธามีจิตผูกพันกับแม่พึ่

ก็มีไม่น้อยเช่นกันนะคะ

รำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันท
ของน้องเพชรกับคุณพ่อนี่แหละนะเดี๋ยวรอดูว่างวดนี้จะเป็นเลขอะไร
วันที่สิบสามมิถุนายนนะก็ครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
จริงแล้วเนี่ยที่วัดทัพกระดานเขาจัดแบบนี้เป็นประจำทุกปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ทุกปีรวมไปถึงที่วัดภาษีเอกมัยด้วย
ถ้ามี เวลาว่างใครที่เป็นแฟนคลับของแม่พึ่งก็ไปร่วมแสดงความไว้อาลัยกันได้เนาะ จริงๆแล้วเป็นการ รำลึกถึงเรื่องราวดีๆที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ คะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถูก ต้องแล้ว